เลขที่ไหนปังบ้านเลขที่ไหนดีก็ต้องติดตามในรายการตัวแม่มาแล้วนะคะ
เพราะว่าหมอช้างทศพรศรีตุลาเนี่ยเขาจะมาเผยเคล็ดลับ
รวมไปถึงเรื่องของการทำบุญในช่วงเข้าพรรษาเสริมดวงกันด้วยนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือหมอช้างเนี่ยบอกว่าชาวราศีตุล
หนึ่งในนั้นก็คือต้นหอมออกรายการตัวแม่มาแล้วเนี่ยนะคะ
อาจารย์ช้างบอกว่าต้นหอมเนี่ยจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดเรื่องเสียเงินสักที

เฉพาะเลขที่บ้านก่อนนะครับว่าเลขที่บ้านแบบไหนเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยเองเนี่ย
มันจะมีวิธีการที่เราจะแต่งบ้านเนี่ยยังไงให้ให้เหมาะกับเลขที่ที่เราอยู่
คนไทยจะกลัวแบบบางทีเรียกที่บ้านแบบมีเลขศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็เอาทองเทิงอะไรไปปิดอะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่ได้แก้เคล็ดด้วยวิธีนั้นไง
หลักสำคัญมันอยู่ที่ว่าเรารู้ว่าเลขเราเป็นเลขอะไร

แต่คือราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ถ้าครึ่งปีแรกเนี่ย

ครึ่งปีหลังเนี่ยก็ไม่เหลือเงินให้เสียแล้ว

ก็เป็นเหมือนกับช่วงเวลาแห่งการเพิ่มเติม
มีรายได้ใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆ

คือราศีตุลเป็นราศีที่มีความโดดเด่น
ในเรื่องของการเงินมากที่สุดครับ อยากดูแบบเต็ม